เกมต่อชีวิต
สำคัญนะครับที่ทั้งครูและนักเรียนนะครับจากโรงเรียนคริสเตียนแม่ละโก
วัดตากนะครับจะมาสู้ เพื่อที่นอนพร้อมชุดเครื่องนอนให้กับเด็กนักเรียนได้นอนหลับสบายได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ
เพื่อสมาธิในการเล่าเรียนการศึกษาด้วยนะครับในวันนี้
คุณครูและนักเรียนที่มากันนะครับ
ถ้าเกิดว่าตอบโจทย์ของเราได้ถูกหมดสี่ข้อ
นั่นคือได้รางวัลกลับไปโรงเรียนแน่นอนนะฮะ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับชุดเครื่องนอน
พร้อมผ้าห่มจำนวนสี่สิบชุด
ตอบถูกสองข้อรับชุดเครื่องนอน
พร้อมผ้าห่มจำนวนแปดสิบชุด
ตอบถูกสามข้อรับชุดเครื่องนอน
หมอนผ้าห่มจำนวนแปดสิบชุด
และที่นอนยางพาราจำนวนสี่สิบชุด
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับชุดเครื่องนอน

และที่นอนยางพาราจำนวน
ดสิบชุดครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญครูหลีมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คุณหลีสมาธิที่ดีนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งน้ำตกทีลอซู
เรื่องที่สอง เกมโยนบอลลงตะก้า

เรื่องที่สี่คริสเจโนโรนันโด
เรื่องที่ห้านันทิดาแก้วบัวสาย

ถ้าพร้อมแล้วคุณหลีอยากตอบเรื่องไหนเป็นเรื่องแรกครับ

เรื่องน้ำตกทีรอซูครับ
ครูครับครูรู้จักน้ำตกทีลอซูดีใช่ไหมฮะ
ก็พอสมควรค่ะไม่ไม่ถึงขั้นดีเพราะว่า
อยู่ในพื้นที่มาสิบปีแต่ยังไปยังไม่เคยถึง
ด้วยด้วยพื้นที่เท่าที่ได้ยินเขาบอกเขาบอกว่าคดเคี้ยวเนอะก็เลย

เคยดูใช่ไหมฮะดูที่รูปภาพเขา ค่ะ
ดูค่ะแล้วก็เปิดให้นักเรียนดูซึ่งสวยมากจริง

เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือน้ำตกทีลอซู

ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
ทีลาซูเป็น แหล่งหรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตากนะคะที่ดังพอจะมีข้อมูลอยู่บ้าง

อ่า รูปไหนเอ่ย
ขอตอบตัวเลือกที่สองภาพที่สองค่ะ
ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ

ครูยังไม่หมดหน้าที่ครับครูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ชาลอทขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนั่นก็คือ
เกมโยนบอลลงตะกร้า

นันทิดาแก้วบัวสาย

ทำไมเลือกเรื่องนี้ให้กับน้องครับ
เพราะว่าชะลอดชอบ นักกีฬาคนนี้ค่ะ
เชิญชาลอทมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เชียร์ทีมไหนลูกถ้าเป็นฟุตบอลน่ะ

คิสเตียโนโรนันโด

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปัจจุบันคริสเจโนโรนันโดเล่น
หนูเคยดูประวัติของเขาแล้วหนูคิดว่าเรื่องนี้น่าจะไม่ยาก

ตัวเลือกที่หนึ่งยูเวนตุสครับ
ตอบไปแล้วขอให้โชคดีนะครับ
ชาลอทจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ชอซูแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ชอซูขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่อง
เกมโยนบอลลงตะกร้า

และก็นันทิดาแก้วบัวสาย
เกมโยนบอลลงตะกร้าค่ะ

เอาล่ะสิเพื่อนกันเนอะ

เชิญชอซูมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อยู่โรงเรียนเล่นกีฬาอะไรบ้างครับ
ฟุตบอลวอเล็กบอลแล้วก็แชร์บอล

เกมนี้นะฮะก็จะคล้ายกับแชร์บอล
นั่นก็คือเกมโยนบอลลงตะกร้านั่นเอง
มีลูกบอลแล้วก็โยนให้ลงตะกร้า

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
โอ้โห

แล้วก็จะมีลูกบอลให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดลูกด้วยกัน
แล้วก็จะมีผ้าปิดตามีแพนด้าน่ารัก
อยากได้ผู้ช่วยมาร่วมเล่นเกมนี้ไหม

อยากได้คุณครูหรืออยากได้ลูกศิษย์ฮะ

มาเลยมาใครอยากเล่นมาเลยมามาเดินมา
นี่รู้เลยนะฮะเดี๋ยวเราต้องโยนบอลให้เข้าตะก้านะฮะ
โยนให้เข้าตะก้าเนี่ยโดยเอาผ้าปิดตาไว้ก่อน
ปิดตาแล้วจะถูกลุงหมุนก่อนหนึ่งรอบนะ
พอหมุนเสร็จแล้วก็โยนบอลให้เข้าตะก้า
ชอซูเป็นผู้ที่รับลูกไปยืนอยู่ตรงนั้นไปทำหน้าที่ของหนู
เดี๋ยวเรามีเวลากำหนดให้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังโยนไม่ลงเนี่ย
ก็จะถูกหมุนหนึ่งครั้งแล้วก็โยนใหม่โยนจนกว่าจะลงนะ
คนใหม่ถึงจะได้โยนนะลูกนะครับโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ปิดตาแล้วโยนลูกบอลให้ลงตะก้าจำนวนสิบลูกภายในเวลา สามนาที

ครับ

สิลูกต้องสู้เพื่อโรงเรียนของเรานะ
นะลูกนะแบบที่ซ้อมกันเมื่อกี้นี่ไง

หันหน้าทางนี้ทางนี้เลยเอาบอลมาวางเออเอาตรงหน้าเลย
เร็วเร็วเร็วเร็วต้องเร็วลูกเวลา

เอารับ เออไปเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
อีกทีนึง โยน

เร็ว

ที่เรากำหนดเอาไว้ก็ตีซะว่าคนละสองลูกด้วยกัน
คิดว่า น่าจะง่ายสำหรับหนูเพราะว่าโรงเรียนหนูก็ทำกิจกรรมแบบนี้ตลอดค่ะ

แต่ชอซูยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ชอซูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ชิมารุขึ้นมาตอบ
ภาษาอังกฤษค่ะ นะ
ทำไมเลือกภาษาอังกฤษให้กับชิมารุครับ
เพราะว่าเขาชอบภาษาอังกฤษค่ะ หนูคิดว่าเขาน่าจะได้ค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญชิมารุมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ชิมารุชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด

รู้ศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะไหมลูก

เอาล่ะชอบภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้น
วิชาที่เราชอบช่วยเหลือโรงเรียนของเราทำให้ดีที่สุดนะลูกนะ

เพื่อโรงเรียนของเรานะลูกพร้อมใช่ไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

ไว้บอร์ดนะครับสำหรับเขียนคำศัพท์
มีแปลงลบกระดานไว้ให้ด้วย

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตามคำบอกให้ถูกต้อง

คนไหนลูกเมื่อกี้นี่คือใครฮะ

โอเคบุ๊ก เออ อืม

จากกุมารน้อยเทวดาของเรา
เขาบอกอุ้ยคำนี้ง่ายนะ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะชิมารุนะ
ยังไม่รู้นะว่ามีตัวไหนที่ผิดหรือเปล่านะครับ
แต่ก็ภาวนาว่าขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เพราะว่าจะได้ช่วยเหลือโรงเรียนอีกหนึ่งข้อด้วยกัน
เท่ากับว่าสี่ข้อครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

เรามาเอาใจช่วยคุณครูและนักเรียนครับ
จะสามารถทำสำเร็จได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ข้อนี้จะสามารถผ่านภารกิจไปได้หรือไม่

ปิดตาแล้วโยนลูกบอลให้ลงตะกร้า
จำนวนสิบลูกภายในเวลาสามนาที

ทำได้หรือไม่ได้
ครับ
ถ้าได้นี่ได้ไปครบเซตเลยนะฮะ